กรรมโบราณของชาวมอนเนี่ยเขาก็มีมาให้ดูด้วยนะคะ
เรียกพิธีกรรมนี้ว่ารำผีมอนค่ะ
แล้วว่ากันว่าในงานนี้นะมีคนของขึ้นกลางงานด้วยค่ะ

แล้วก็เหมือนกับว่ากางแขนกางขากระโดดโลดเต้นไปแล้วค่ะ

ชาวบ้านเขาก็ฮือฮาสิคะว่าอย่าแบบนี้ไม่ปกติแน่นอน
โดยคนมอนเนี่ยค่ะเขาจะมีการจัดพิธีนี้ขึ้นด้วยเหตุผลสองอย่างด้วยกัน
อย่างแรกเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือจัดขึ้นเพื่อบูชาและพบปะกับวิญญาณบรรพบุรุษที่คอยปกปักรักษา
อีกเหตุผลหนึ่งก็คือจัดขึ้นเมื่อมีการผิดผี
หรือผิดคำพูดหรือมีการทำอะไรผิดตามประเพณีของเขา
อย่างในพิธีที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็คือพิธีประจำปีที่จัดขึ้นเพื่อบูชาวิญญาณผีบรรพบุรุษนั่นแหละ
ก็จะมีการจัดตั้งโต๊ะหมู่บูชาถวายอาหารข้าวหวาน
ที่สำคัญเลยนะต้องมีเพลงเพลงบันเลงค่ะ
โดยการใช้เครื่องดนตรีวงปีภาษมอนนี่แหละนะคะคอยบันเลงเพลงไปด้วย
แล้วก็จะมีแม่หมอเนี่ยคอยสวดทำพิธีเชิญเหล่าบรรพบุรุษมา
จากนั้นค่ะก็จะใช้ผ้ามาห่มร่างทรง
และให้ร่างทรงนี่แหละเป็นสื่อกลางเรียกวิญญาณบรรพบุรุษมาประทับร่าง
เมื่อวิญญาณมาประทับร่างแล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นอย่างที่เราให้คุณผู้ชมดูไป
ร่างทรงก็จะมีอาการประหลาดเริ่มแล้วค่ะเนี่ย
เหมือนวิญญาณมาเข้าอะค่ะนะคะเขากระโดดรถเต้นกันไป
หลุดหลุด อุ้ย ยังดีนะ ที่ใส่กางเกงข้างใน มันก็ต้องมี safe safe เอาไว้แหละนะคะ
ร่างทรงเขาก็ต้องเตรียมความพร้อมนะคะทีนี้ร่างทรงเนี่ยก็จะมีการพูดคุยทำนายทายทักบอกกล่าวเรื่องราวต่างให้กับญาติพี่น้องให้กับสาธุชนที่อยู่แถวนั้น
อย่างเช่นเรื่องของฝนฟ้าอากาศเผื่อบางคนอยากจะทำการเกษตรใช่ไหม เรื่องราวดีร้ายต่างๆหรือเสี่ยงทายสิ่งที่อยากจะรู้ก็พูดคุยสื่อสารกันได้ ครับ